คุณผู้ชมช่วยกันจับผิดนะคะว่าหัวขโมยที่อยู่ในภาพปรากฏในภาพนี้มีทั้งหมดกี่คน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะตำรวจเขาตามจับตัวแก๊งนี้อยู่เป็นแก๊งลักขโมยสินค้า
เข้าไปก่อเหตุตระเวนตามร้านสะดวกซื้อโดยเฉพาะที่นนทบุรี
พบก่อเหตุกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนและมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน

ว่าคนไหนคือหัวขโมยและมีกี่คน

ลูกค้าเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

ครับ หลายคนอาจจะทายถูกแต่ไม่ทั้งหมด
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่แค่ สองถึงสาม คน
ที่ขโมยสินค้าแล้วหยิบสินค้าไป
คุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยนะคะเฉลยแล้วมีแปดคนด้วยกัน

ขโมยค่ะแปดคนด้วยกันคุณผู้ชมดูตามลูกศรนะคะ

มีทั้งทำทีไปเลือกดูสินค้าก็มี
เห็นไหมคะเห็น ดูลูกศร

นะเขาขโมยยังไงคะเนี่ย ผู้ก่อเหตุ

ตุ เต็มหน้าจอไปหมดเราแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ว่าเข้าไปแล้วทั้งหมดไปก่อเหตุลักขโมยสินค้ากันหมดเลย

พร้อมกันเลยปะปนกับลูกค้าทั่วไปที่อยู่ข้างใน อืม

เรื่องนี้ค่ะตกใจเลยเจ้าของร้านไปเปิดกล้องวงจรปิดนะคะ

รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงผลการจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาลักทรัพย์ภายในร้านสะดวกซื้อ
แก๊งนี้มีแปดคนค่ะสมาชิกในแก๊งทั้งชายและหญิงอายุเนี่ยตั้งแต่สิบเก้าปีขึ้นไปจนถึงสี่สิบสี่ปี
อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่เขาตกใจในพฤติการการก่อเหตุ
พอเห็นว่าร้านใดมีพนักงานอยู่น้อยก็เข้าไป
มีการแบ่งหน้าที่กันทำหลายอย่าง
มีคนดูต้นทางค่ะ มีคนอำพลางเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าค่ะ อืม
และมีคนที่ทำหน้าที่ลักขโมยสินค้าค่ะเนี่ยค่ะดูนะคะ
เขาแบ่งหน้าที่กันทำกระจายกันไปหลายจุด แต่ลูกค้าจริงจริงก็มีนะ
ก็มีก็มีนะคะแล้วปะปนกันไปอยู่แบบนี้
เต็มไปหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะโจรในในเนี้ยค่ะ วิธีการคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาดูพฤติการเขาอีกครั้งหนึ่งร้านค้าจะได้ระแวดระวังกันนะคะ
จะเข้าไปในร้านหลายคนค่ะจากนั้นให้คนร้ายบางคนเลือกซื้อสินค้า
แล้วก็รวมตัวกันไปชำระค่าสินค้าที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน
จนพนักงานที่ร้านเนี่ยต้องมาช่วยกันรับชำระเงินค่ะจังหวะนี้คนร้ายที่เหลือจะอาศัยจังหวะที่พนักงานไปรับชำระเงินนี่แหละ
ช่วยกันลักสินค้าใส่กระเป๋าที่เตรียมมานี่จังหวะก่อเหตุ
คนร้ายบางส่วนก็จะไปช่วยกันยืนบังสายตา ไปเบี่ยงเบนความสนใจของพนักงาน
เมื่อได้สินค้ามาแล้วก็ทยอยออกจากร้าน
แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ได้สินค้ามูลค่ารวมครั้งละไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาท
ไปจนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ
คนหนึ่งดูต้นทางนะครับ คนหนึ่งดูสินค้าอีกคนนึงใส่สินค้านะครับ
แล้วก็เอาใส่กระเป๋าที่บุฟอย
จะหลบบังมุมกล้องคือจะไม่เอายานพานะที่ใช้ก่อเหตุเข้ามาในพื้นที่
จะใช้วิธีการเดินออกไปหรือจอดริมถนน
นะครับผม เราแล้วเรามารู้ตัวตอนไหนครับว่า
ตอนมาตรวจสอบสินค้าสินค้าคือเขาจะโกยเอาไปหมดทั้งเชลล์เลยครับ
จะโกยมูลค่าเสียหายครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นบาทนะครับ
ไปเยอะนะ เป็นหมื่นนะ เออไม่ใช่น้อยนะคะที่ลักขโมยไปเนี่ย โอ้ทั้งเชลล์นะ เป็นหมื่นนะ
ผู้จัดการทั่วไปของห้างสรรพสินค้านะคะ คนเนี่ยค่ะ คุณพี่ท่านนี้ค่ะ นายบุญเทียนประสงค์เนี่ยบอกว่า
ยังบอกอีกนะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกขโมยสินค้าไปหลายสาขา
รวมมูลค่าเนี่ยประมาณเจ็ดแสนถึงแปดแสนบาท
รวมแล้วต่อปีนะคะนี่แหละค่ะทั้งหมดจับได้ทั้งแก๊งเลยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไป
เพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มส่งดำเนินคดีค่ะ

ถ้ามีความพยายามอย่างนี้พยายามทำมาหากินดีกว่า
ทำงานเป็นทีมไปไปทำอย่างอื่นก็ดีเหมือนกันนะ นะฮะ